ส่วนอันนี้ค่ะเคสนี้หลานนะคะ คุ้มคลั่งเสพยา คว้ามีดมาค่ะ
ทั้งแทง ทั้งปาด ทั้งทิ่ม ยายแท้ๆนะคะ ตายอีกศพแล้วค่ะ
ดีทั้งนั้นจริงเสพยาเสพติดไม่เคยลงเอยด้วยเรื่องดีเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ตำรวจกับกู้ภัยลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะพบร่างของคุณยายสมุทรนามอาสาอายุเจ็ดสิบเก้าปี
โดนแทงเข้าไปที่หน้าที่ปากหนังศีรษะถูกเฉือนคอถูกแทงจนหลอดลมขาด
ลิ้นปี่ราวนมขวาก็ถูกแทงนอนเสียชีวิตจมกองเลือดเลยค่ะ
ตรงซิงค์ล้างจานหน้าห้องน้ำมีกองเลือดอยู่จำนวนหนึ่งด้วยแล้วก็มีเศษหนังศีรษะของคุณยายที่ถูกเฉือนตกอยู่ที่พื้น
ก็คาดว่าแกน่าจะเนี่ยโอ้โหเห็นไหมใครเห็นคือร้องไห้อะค่ะ
คือคาดว่าใคร ใครเห็นก็ต้องตกใจนะคะ
คนก่อเหตุคือหลานแท้อายุยี่สิบแปดปีชื่อสิรินะคะ ยังอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ตอนเจ้าหน้าที่ไปคุมตัวชาวบ้านไปช่วยกันจับตัวเนี่ย
อาการดูแล้วน่าจะยังไม่ส่างอะค่ะ ดูแล้วน่าจะยังหลอนยาอยู่เลยอะค่ะ
เนี่ยดูสภาพนี่ชาวบ้านก็ช่วยกันจับมัดเอาไว้เห็นไหม
เลือดเต็มตัวเลยเห็นไหมคะแต่ดูทรงแล้วคงไม่ใช่เลือดตัวเองอะค่ะ
ที่มือนี่มีแผลโดนบาดอยู่นิดหน่อยเหมือนกัน ถามว่าพูดคุยรู้เรื่องไหม

ให้ผมตายตามยายไปเลยเนี่ย
แม่ของนายสิริแล้วก็ลูกสาวคนตาย
พอรู้ข่าวนี้รีบมาที่บ้านแล้วชี้หน้า

ไปแล้วแต่แม่ไม่ยอมไป แม่บอกว่าไงคะเออห่วง
หลานมันนี่ค่ะบอกห่วงหลานมันสุดท้ายเป็นยังไง

อะไรติดตัวแม่เครื่องหมดนะคะรองเท้าเครื่องทีละข้างยืนชี้หน้าตะคอกด่าคือนี่ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่คุมนี่แม่ถึงตัวแล้วนะคะ
ถอดนาฬิกงนาฬิกาเครื่องใส่อยู่แบบทุกอย่างจริงอะเนี่ยรองเท้าไปแล้วข้างหนึ่งตำรวจเกือบโดนนะคะ
แล้วก็รองเท้าอีกข้างนึงแล้วก็เครื่องหัวนาฬิกาเนี่ยบอกผมไม่ได้ทำยายผมจะทำยายทำไมแม่
ตำรวจค้นในบ้านนะคะเจอยาบ้าสองเม็ดเจอกัญชาอัดแท่งขนาดหัวแม่มือหนึ่งก้อน
แล้วก็อุปกรณ์การเสพก็คือคงจะคลั่งคงจะหลอนยานั่นแหละ
คนปกติคงไม่น่าก่อเหตุได้ขนาดนี้ค่ะ
และยังมีข้อความเขียนใส่กระดาษโพสต์อิตด้วยนะคะเขียนบอกว่า
ทำไมอยู่บ้านแล้วปลอดภัยไม่อุ่นใจเหมือนแต่ก่อน
คิดว่าอาจจะตั้งใจเขียนว่าอยู่บ้านแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าพูดจายังไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ
เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านหลังเกิดเหตุก็บอกเห็นแล้วล่ะเห็นนายสิริ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดในบ้านหลังเกิดเหตุแป๊บนึงก็เดินออกมา
หน้าตาตื่นตัวสั่นหน้าซีดแล้ววิ่งรอบบ้านไปหมอบไปซ่อนตัว
ถามเป็นอะไรก็ไม่ตอบ พอยายตามออกมาดู
แล้วเดินตามหลังหลานชายเข้าไปในบ้านเท่านั้นแหละ
ได้ยินเสียงเหมือนคนทำร้ายกันทันทีเลย วงจรปิดหน้าบ้านเพื่อนบ้าน
ก็จะได้ยินเสียงร้องของคุณยายดังโหวกเวกออกมานะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็พากันเดินไปดูเห็นคุณยายล้มลง
แล้วก็เห็นจ่ะคาตาเลยว่าสิริเนี่ยเอามีดแทงยายหลายครั้ง
แล้วลากเข้าไปในห้องน้ำอะค่ะคือถามว่าทำไมไม่เข้าไปช่วย
มีแต่ผู้หญิงอายุเยอะกันแล้วสิริก็คุ้มคลั่งขนาดนั้น
เธอก็ทำอะไรกันไม่ถูกไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันนะคะ
ก็พยายามที่จะให้ผู้ใหญ่บ้านมาช่วยกัน
พาผู้ชายมารุมจับตัวสิริเอาไว้อะค่ะ สักพักหนึ่งได้ยินแต่เสียงอันดังตุ๊บตุ๊บเลยพากันเลี้ยวไปเลยเห็นมีด เห็นมีดกำลังฟัน จ้ะเขาเอิญคนมาซอย เอิญหาผู้ชายมาซอยกับบ่มีผู้ชายเพอมันมีแต่ผู้หญิงจ้ะ ก็เลย แม่ อืม ครับ อืม อืม ซอยบาท่านเลย

ที่ตำรวจนำตัวนายสิริขึ้นรถกู้ภัยอะค่ะญาติเอ่ยชาวบ้านเอ่ย
หูกรวนเข้าไปแบบกะจะตีกะจะฟาดอะ
แค้นมากบอกเอาไปฆ่าทิ้งเลย
คือตะโกนขนาดนี้เลยนะคะทีมข่าวพยายามถามสิริบอก
สิริทำไมทำยายทำไมสิริบอกว่าไงรู้ไหมคะ
ผมไม่ได้หลอนนะพี่อุ๋ย มันมีคนกระซิบข้างหูตลอดเวลาเลย

ขังไว้ในห้องจับยายกระแทกผนังเพราะโมโหที่ตัวเองหาเอก
มัครงานตัวเองไม่เจอ คิดว่ายายเอาไปซ่อน เธอก็ห้ามไปรอบนึงแล้วนะ จนวันเนี้ย ยายอุตส่าห์เอาข้าวไปให้สิริกินที่บ้าน กลัวหลานไม่มีอะไร
เธอก็ถามยายนะยายแล้วสิริมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยยายบอกเออมันก็ยังคุ้มดีคุ้มร้ายอยู่นะ
หลังจากนั้นเธอเอาน้ำมันไปส่งให้พ่อที่เถียงนากลับมาถึงบ้านโอ้โหใจสลายเนี่ยค่ะ
คนนี้แหละหลานสาวยายอีกคนนึงร้องไห้เลยไม่รู้ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับยาย
เธอบอกสิริมันเสพยาบ้าแล้วมันไม่เสพยาบ้าอย่างเดียวมันเสพรวมกันอะไม่รู้อะไรบ้างจับชาย
จนมันหลอนจนมันคลั่งขนาดนี้ไม่มีใครเขากล้าอยู่ด้วยแล้ว
ทุกคนขอให้ยายย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่ยายก็ไม่ยอมไปบอกเออห่วงหลานห่วงหลาน

ไปนอนอยู่บ้านหลังนึงอะคือเนี่ยมาบอกกับมันอยู่ให้ใจเย็นๆ ครั้งสุดท้ายเขาคุยกับยายวางแส
ทางคดีนะคะตำรวจคุมตัวสิริไปโรงพัก
เมียเนี่ยพาลูกหนีไปเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้ว

เพราะยายเนี่ยเป็นยายที่เลี้ยงสิริมาตั้งแต่เด็กเปรียบ